คุณผู้ชมค่ะถ้าจะพูดถึงซีรีส์ในบ้านเราที่โด่งดังมากเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นต้องมีเรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นอย่างแน่นอน
ส่งนักแสดงแจ้งเกิดหลายคนเลยนะคะ
และวันนี้นะเราได้รับโอกาสพิเศษนะจ๊ะบุกไปคุยถึงห้องนอนเลยนะคะ
ที่มาที่ไปของวงนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวงดนตรีร็อกนะคะ

สวัสดีค่ะ
เธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ

ใช่ไหมคะ ตอนแรกได้รับโจทย์มาเป็นยังไงบ้างใช่ครับ
ไม่เคยได้รับโจทย์ในการเขียนเพลงนี้เลยครับ

เพลงนี้น่าจะ เป็น เป็น ใช่ครับมัน เป็น จ มัน มีมาก่อน แล้วครับ มันมีมาก่อนแล้ว
จริงๆตอนที่เขียนมันก็คือเหมือนเราก็ออกไปเที่ยวไปกินข้าวไปสังสรรค์กับ เพื่อนอะไรเงี้ย อืม
แล้วก็แบบเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าค่ะ
เออ ถ้าอยากรู้จักผู้หญิงคนนี้เนี่ย ต้องทำยังไง
เราเราก็เลยมาคิดว่าแบบ เอ้ย ถ้างั้นการที่จะแบบทำความรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง
หรือการที่จะไปบอกไม่ต้องไม่ต้องไปไกลถึงไปบอกรักหรอก
แค่ทำความ รู้จักเนี่ย ต้องยังไงจะเดินเข้าไปขอเบอร์ อืม อืม
คนนี้อาจจะชอบให้เดินเข้าไปขอเบอร์ อืม
คนนี้อาจจะต้องแบบให้เพื่อนแนะนำ
มันผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนนะครับ อยู่ในสภาวะสมองไม่สั่งการ
ชื่อเพลงสภาวะสมองไม่สั่ง

อืมอัน นั้นอันนั้น คือน่ารัก มันไม่น่ารักให้ให้ดูกราฟิกข้างหลังนี้พี่ม่อนทำเอง ประมาณใช่ใช่เอ้น่ารักน่ารักกราฟิกประมาณนี้ อ๋อ

โอ้ในวงนี้เขาเรียกน่ารักเนาะนะคะ เอา อืม

อยากจะบอกอะไรกับคนฟังบ้างนะคะ?

ริงๆเวลาเวลาเวลาจะรักใครสักคน
สมมติว่า พี่ขวัญไปชอบผู้ชายคนหนึ่ง อืม ค่ะ
เพื่อนบอกโหไอเนี้ยเลว อื
พี่ขวัญก็จะมีข้อโต้แย้งนี่เอ้ยชอบผู้ชาย bad boy

เวลาแบบ พอเริ่มจะมีความรัก
ใครจะเตือนอะไรจะห้ามยังไง มันไม่ฟังอยู่แล้ว มันคือสภาวะที่แบบอื ม
เหตุผลความถูกต้องอะไรมัน มันมันใช้ไม่ได้อะ อืม
มาพูดถึงเรื่องดนตรีมางดีกว่าคุณจ๊อบ ครับ

เพลงนี้มันฉวัดเฉวียนขนาดไหนหรือเปล่า
ก็มีมีมีการเล่นที่แบบว่า ใส่ลูกเล่นอะไรที่มากกว่าเพลงเก่าๆ
เพลง อัลบั้มแรกอะไรเงี้ยครับก็มี เรื่องอาจ อืมค่ะ
เรื่องแนวดนตรีก็จะหนักขึ้นร็ อกขึ้นอืม
อะไรครับ อัลบั้มนี้เราเรามองว่าเราอยากให้ part ดนตรีมีหน้าที่มากกว่า
เนื้อร้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นดีกว่าครับไม่ได้มากกว่า
กลองก็อาจจะมีลดบางอย่างและเพิ่มบางอย่างขึ้นมา
เราใช้เครื่องดนตรีที่เราเล่นเองดีไซน์กันขึ้นมา มากกว่าอัลบั้มที่แล้ว อืม

อัลบั้มนี้เราตัดพวกนั้นออกแล้วก็เหลือแค่เครื่องที่เราเล่นเอง คงยัง
เดี๋ยวเรานะคะ จะไปฟังเพลงนี้กันสดๆเลยนะคะ
กับเพลงสภาวะสมองไม่สั่งการนะคะครับผม

แหละแต่ว่านะคะมีโอกาสมีจังหวะเหมาะคนเราก็อยู่ที่โอกาสแล้วก็จังหวะจริงนะ

ไม่สั่งการอาจจะจำยากสักนิดนึ